ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่โจรพ่อลูกอ่อน
ไปก่อเหตุจี้ชิงรถกระบะของเหยื่อสาวจากขอนแก่นนะ
ทีนี้พอตำรวจเขาก็พยายามตามไล่ล่าค่ะ
สุดท้ายไปจนมุมที่มหาสารคามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเป็นจังหวะที่อยู่หน้าบริเวณ
หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันริมถนนมิตรภาพ
เกิ้งที่ตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
อันนี้บันทึกเหตุการณ์ได้เมื่อวานค่ะ
ขณะที่นายนนนฤทธเนธประชา
ชาวตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
แล้วก็มีนางสาวพรสิริเพ็งไร่ขิงอุ้มเด็ก

ดักรอเหยื่อก็คือนางนางสาวรัตนาวิชาศรีเดินออกมาค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ทั้งสองคนเขาก็เข้าไปพูดคุย
ขอให้ไปช่วยช่วยส่งที่สถานีขนส่งบ้านไผ่หน่อย
หลังจากนั้นก็ใช้ปืนจี้ชิงรถแล้วก็เงินสด
มีโทรศัพท์มือถืออีกด้วยเห็นไหมค่อยถอยหลัง

ป้ายแดงนะคะจากพุทธมนตรสายห้าที่นครปฐม
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจนมาประสบอุบัติเหตุ
ก็คือรถมันไปเสียหลักไปลงที่ร่องเกาะกลางถนนมิตรภาพ
ในอำเภอบ้านโนนศิลาที่จังหวัดขอนแก่น
ตรงนี้ค่ะที่เขามาชี้จุดที่เกิดอุบัติเหตุให้ดู
หลังจากนั้นก็มาก่อเหตุจี้ชิงรถเก๋งของนางสาวรัตนา
ก็แจ้งความให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
โดยตำรวจได้ไล่ล่าผู้ต้องหาซึ่งขับรถหลบหนีไป
แล้วก็ไปซ่อนตัวในป่าละเมาะอยู่หลังโรงแรมแห่งหนึ่งที่มหาสารคาม
เขาก็มีอาวุธด้วยนะรวมถึงใช้ภรรยา
แล้วก็ลูกที่พิการเป็นตัวประกัน
ดังนั้นตำรวจสพเมืองมหาสารคามก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมค่ะ
ใช้เวลาสักสองชั่วโมงกว่าท้ายที่สุดยอมมอบตัว
พอไปตรวจสอบในประวัติแล้วก็พบว่าปีที่แล้ว
เคยก่อเหตุคดีลักทรัพย์นายจ้างเหมือนกัน
ส่วนครั้งนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาสอบ

แต่อ้างว่าเพราะว่าเจ้าของรถไม่ยอมไปส่งที่โรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่น
ที่จะให้เจ้าของรถเขารีบไปส่ง
เพราะว่าผมร้อนใจลูกพิการหลายโรคเลย
ไม่สบายแต่พอไม่ไปส่งก็เลยต้องลงมือก่อเหตุชิงรถนะคะ
แล้วก็ต่อมาตำรวจสพบ้านไผ่ไปรับตัวผู้ต้องหา
เอาไปดำเนินคดีแจ้งข้อหาก็คือร่วมกันชิงทรัพย์

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ